คุณผู้ชมไปที่สมุทรสาครกันหน่อยนะคะ
มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับสองแม่ลูกค่ะ
เด็กอายุแค่ขวบเดียวเองนะคะ
คือตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดตัดทางรถไฟ
กับลูกคู่นี้เขาขับผ่านทางนี้เป็นประจำนะพี่อุ๋ย

จังหวะที่เกิดเหตุคือกำลังจะเลี้ยวรถเข้าซอยบ้าน

แล้วก็ไม่รู้แหละว่าพอคร่อมแล้วปุ๊บ
แล้วเป็นจังหวะที่รถไฟมาแบบกระชันชิดพอดี
แต่ด้วยน้ำหนักของรถไฟอะค่ะถ้ากระชันชิดจริงยังไงเขาก็เบรกไม่ทัน
พุ่งชนเข้าไปเต็มเลยนะคะ
ที่น่าเศร้าคือจริงจังหวะที่รถอะพอเขากำลังจะเลี้ยวมาทางถนนฝั่งนี้เพื่อเข้าซอยบ้าน อันนี้ฮะ

จังหวะที่รถมันติดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดื้อดึงจะขับรถ

คนเป็นแม่พยายามจะเปิดประตูลงจากรถแล้วดึงลูกออกมานะ

ใช่แต่มันไม่ทัน

ฝืนเขาจะลงจากรถคือจะสละรถแล้ววิ่งหนีออกมาแต่มันไม่ทันค่ะ

นี่ค่ะตรงนี้คือกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านพงมาลีในตำบลมหาชัยอะค่ะ
แล้วจนกระทั่งรถไฟเนี่ยพุ่งมาแล้วก็ชนเข้ากลางลำแบบเต็มเลยจนกระบะเนี่ยถูกลากไปไกลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะแปดโมงสิบนาทีนะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครก็รีบลงพื้นที่ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุ
ทะเบียนบจเก้าหกหกสองสมุทรสงครามขวางอยู่ที่ทางรถไฟ
ประตูด้านข้างซ้ายและกระบะเนี่ยก็มีรอยถูกชนจนยุบ
ร้านค้าริมทางรถไฟเองก็โดนลูกหลงเสียหายไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ห่างไป สิบห้า เมตรก็มีรถไฟขบวน หนึ่งสองศูนย์สอง มหาชัยวงเวียนใหญ่
ด้านหน้ารถไฟมีรอยเฉียวชนจอดนิ่งอยู่

ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือนางยามินลินชาวจีนวัยสามสิบเก้าปี
กับเด็กหญิงกระหนกลักแซ่จูวัยหนึ่งขวบนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตทั้งคู่เลยอะค่ะ

ก็ออกจากสถานีมหาชัยตอนแปดโมงเช้านี่แหละ

ทีนี้ก่อนถึงจุดเกิดเหตุก็มีการเปิดสัญญาณหวูดดังสนั่นเลย
แล้วก็พยายามที่จะกดเบรกแล้ว
แต่ด้วยน้ำหนักของรถไฟและความเร็วที่มาเนี่ย
เวลารถใหญ่จะเบรกทีมันจะต้องใช้ระยะทางและใช้เวลา
เขาเบรกแล้วแต่ด้วยระยะและความหนักแรงหน่วงโมเมนตัมค่ะ
มันไม่ทันจริงกับระยะกระชั้นชิดที่รถกระบะคันนี้จอดอยู่

เขาบอกพยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ได้
แม่ค้าขายลูกชิ้นฝั่งตรงข้ามเขาเล่าเลยบอกว่า
คนขับกระบะเนี่ยก็คือจะเลี้ยวรถเข้าบ้านตรงหมู่บ้านนั่นแหละ
แต่ล้อมันนำไปคล่อมทางรถไฟอยู่แล้วมันไปต่อไม่ได้
แกก็ไม่ได้ดื้อดึงนะเพราะแกเห็นเลยว่ารถไฟมาแล้ว

ว่าเธอเปิดประตูออกมาพยายามที่จะวิ่งหนีทิ้งจากทิ้งรถเอาไว้
แล้วก็จะดึงลูกวัยขวบหนึ่งออกมาด้วย
แต่มันกระชันชิดชนิดที่ว่าต่อให้เปิดประตูแล้ววิ่งออกมามันไม่ทันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
นายนรงรักร้อยเนี่ยก็ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไปตรวจสอบเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยทางกั้นรถไฟมันไม่ได้มีสัญญาณไม่ได้มีเครื่องกั้น
นี่จะเห็นว่าประตูเปิดใช่ไหมฝั่งขวา
เขาพยายามจะวิ่งหนีออกมาแล้วพี่อุ๋ยแต่มันไม่ทัน
อันนี้อาจจะเป็นจากแรงกระแทกของรถไฟมาด้วยแต่จะเห็นว่าล้อเนี่ยจม
จมพื้นตรงเอ่อพื้นดินตรงรางรถไฟอะค่ะเพราะลากมาไงคะ

ไม่มีเครื่องกั้นมีสัญญาณบอกก็จริงแต่ทางผู้ว่าบอกว่าสัญญาณมันอยู่สูงแบบสูงเหนือระดับสายตาค่ะ

ใช่ค่ะก็เลยจัดการเลยนะคะมีการสั่งการลงไปว่าเดี๋ยวต้องดูเรื่องสัญญาณเตือนทุกจุดปรับตำแหน่งลงมาให้อยู่ในระดับสายตา
เพื่อให้ผู้ขับขี่รถทุกประเภทสามารถมองเห็นได้ง่ายและชัดเจน แล้วก็สั่งให้มีการดำเนินการแบบทันที
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ